คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้รถยนต์ไฟไหม้
กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก็เลยหุยรีบมากเลย
รีบไปช่วยระงับเหตุแต่ปรากฏว่า
ตัวเจ้าของรถเก่ง ที่ไฟไหม้ อืม ครับ
เมาแอไม่รู้เรื่องคนช่วยเนี่ยรีบไปช่วยนะ

เขารีบบึงไปช่วย แต่เจ้าของรถที่ประสบเหตุ ครับ
เมาไม่รู้เรื่อง นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชิวไปงั้นอะ เหรอ
นี่คือกล้องติดหมวกของอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู
จุดสอนอประเวทชุดสองบันทึกภาพเอาไว้นะคะ
นายนรัฐพงศ์ทิพย์นพนล
นี่นี่มาถึงรถแล้ว เดี๋ยวไปถึงแล้วคุณผู้ชมลองดูนะ
คือเขาก็ตั้งใจจะไปช่วยดับไฟ

อ๋อเขามีเครื่องมือดับเพลิงอยู่ที่ ใช่ก็ไฟ
นี่นะคะพี่เขาก็มีถังเคมีฉีดสกัดเพลิงอะค่ะ
ห้านาทีนี่นะคะคือรถก็ไม่ได้เสียหายทั้งคัน
ไหม้ไปบางส่วน เพราะมาถึงเร็วใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งใจมากเลย
รถกู้ภัยเคลื่อนที่คันนี้ไปช่วย

เงินส่วนตัวนะคะช่วยเหลือสังคม
อุปกรณ์พร้อมมากอุปกรณ์กู้ภัยดับเพลิง
มีติดเอาไว้หมดเลยไปฟังเสียงพลเมืองดีที่เขาไปช่วยนะคะ
ก็สภาพเดิมก็มีไฟลุกใต้ฝากระโปรงครับ
แล้วก็ลุกขึ้นมาด้านกระจกหน้านิดหน่อย
ก็เอาสายดับเพลิงฉีดแยงเข้าไปด้านใน

ใช่ครับมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง

ปกติเคยเข้าจุดเกิดเหตุแบบนี้บ่อยไหมครับ
นานครั้งครับ แต่ว่าพอไปถึงขั้นแรกเนี่ยเราทำอะไร ได้คล่องตัวกว่าได้ระงับเหตุให้มัน บรรเทาลงได้นะครับ
ไปถึงเร็วมากอุปกรณ์พร้อมมาก พี่นรัชพงศ์จากร่วมกตัญญูแต่ทีนี้คนขับรถคันที่ไฟไหม้ ครับ
รถเหรอ รถตัวเองไฟไหม้นะคนเขามาช่วยกันนะรีบพุ่งมาช่วยเจ้าหน้าที่รีบมาตัวเองทำอะไร ยังไงหิว นี่ กินบะหมี่สำเร็จบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาแบบดิบๆเลย
หิวค่ะเมาด้วยค่ะเขาบอกว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนที่คลองหก กำลังจะขับรถไปแถวบางจากสุขุมวิท แล้วยังไง

มันพุ่งออกมาจากหน้ารถ จอดรถ แล้วก็เอ๊ะที่ตัวมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ซองนึงนี่
ครับ คือจอดรถเข้าข้างทางแล้วคว้ามาก่อน ก็นั่งกิน
ก็นี่ไงนั่งกินรอรอคนมาช่วยสบายใจนั่งรอกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปเรื่อย

คลองหก คลองหกจะไปไหนครับ

ขับมาก็อยู่ก็ไฟลุกเลย

ก็กิน แน่ก็กิน